ผมก็จะว่าจะพาไปจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ
เพราะว่ามีปราชชาวบ้านเรื่องการทอผ้าที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
เขาผลิตเรื่องของเครื่องทอผ้าขนาดเล็กนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าพับเก็บได้ทุกอย่าง
ที่สำคัญที่สุดเขาจะจดเป็นสิทธิบัตรนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและเป็นปราชชาวบ้านที่บอกว่าหายากนะครับ
นี่แหละฮะที่บ้านของคุณจรูนเห็นไหมฮะ
คุณจรูนภารมีวัยเจ็ดสิบปี
เป็นเครื่องทอผ้าเล็กขนาดเล็กคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

บอกว่าเป็นแหล่งผลิตที่ทอผ้าที่ส่งขาย

คือปกติเราจะเห็นเครื่องทอผ้าใหญ่มากยกไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว

แต่คราวนี้เครื่องเล็กนิดเดียวแต่ทอได้ดีใช่ไหมฮะ

คุณจรูนภารมีนะครับบอกว่าทำทอผ้านะครับส่งขายทั่วประเทศนะฮะ
ทอผ้าขนาดเล็กลงนะครับเล็กลงเล็กลงนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่จำกัดแบบนี้แหละครับ
เขาสามารถผลิตได้เป็นทีละมากเลยทีเดียวนะครับ
ครูจรูนก็ได้รับการยกจ้องให้เป็นครูช่างศิลปหัตกรรม
ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
หรือว่าองค์การมหาชนนะครับเล่าว่า
ให้ความสนใจการทอผ้าตั้งแต่อายุแปดขวบ
เพราะญาติผู้ใหญ่ทอผ้าใช้กันภายในบ้านนะครับ
เรียนรู้การทอผ้ามาทุกขั้นตอน
รวมทั้งศึกษาและทอผ้าจนมีความชำนาญ
แล้วก็หาวิธีการผลิตกี่ทอผ้าให้ทันสมัยขึ้น
และมีขีดความสามารถพัฒนา
จนเป็นทอผ้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ

คุณจรูนบอกว่าสามารถผลิตเครื่องทอผ้าที่มีขนาดเล็กลง
แก้ไขข้อบกพร่องของเก่งขนาดใหญ่แบบดั้งเดิม
ให้เหลือเป็นกี่ทอขนาดแค่๑เมตรนะครับ
ที่สามารถพับเก็บได้เคลื่อนย้ายได้สะดวก
สามารถทอผ้าได้ครั้งละนะครับห้าเมตรนะครับต่อวันนะครับ

ทั้งแบบเก่าถึงคือดีกว่าแบบเก่าเนี่ยครับ ครับ

สามารถทอผ้าหน้ากว้างขนาดหนึ่งเมตร
จนถึงขนาดหน้ากว้างต่ำสุดแปดนิ้วครับ
คุณจรูนก็บอกอีกว่า ตอนนี้มีลูกชายมาสารต่อ

สำหรับราคาขายเพียงแค่ชุดละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
มีศูนย์การทอผ้าในภาคต่างทั่วประเทศครับ
จองนะครับแล้วก็รวมถึงสถาบันการศึกษา
ได้สนใจอยากสั่งแล้วก็นำสั่งผลิตไปผลิตท้ายนะครับ

คุณครูบอกว่าจะจดสิทธิบัตรนะครับ
ตอนนี้ครับใครสนใจเข้าเยี่ยมชมหรือว่าเรียนรู้กี่ทอผ้า
ก็สามารถติดต่อครูจรูนได้ที่บ้านในจังหวัดราชบุรี
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ
โอ้โหนี่คือภูมิปัญญาไทยนะครับ
นับเป็นปลาดชาวบ้านที่ผลิตเครื่องทอผ้าขนาดเล็กนะครับ

ใช่ดีครับเพราะว่าขนาดก็เล็กลง
แต่ว่าโอ้โหประสิทธิภาพในการทอผ้า